เมื่อวานนี้เนี่ยมีปัญหาความโกลหนเกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมือง
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
ต่อเนื่องยาวไปจนถึงประมาณห้าทุ่ม
ถึงจะมีเที่ยวบินสามลำช่วยเหลือผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่ที่สนามบินดอนเมือง
คนแต่ว่าช่วยไปได้บางส่วนเท่านั้น
ผู้บริหารของนกแอร์ต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่
แล้วก็ไม่พอใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ไป
มีผู้บริหารนกแอร์ก็ลงพื้นที่ไป
แต่ผู้โดยสารบอกว่าอยากคุยกับคุณพาธีสารสิน
ผู้บริหารใหญ่ของนกแอร์เพื่อหาทางออกในเรื่องนี้
ซึ่งผู้บริหารใหญ่ยืนยันว่าเช้าวันนี้
น่าจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นกับนกแอร์นะคะ
แล้วก็จะมีการทำความเข้าใจกับนักบินที่ออกมาประท้วง
นับสิบคนต้องมีการคุยกันแล้วก็หาบทลงโทษนักบินเหล่านี้ด้วยค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่า
ไฟล์ทหรือว่า เก้า เที่ยวบินที่ยกเลิกไปมีเที่ยวบินอะไรบ้างนะคะ
นกแอร์ประกาศยกเลิกเที่ยวบิน เก้า เส้นทางตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
ประกอบไปด้วยเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่

สาเหตุก็คืออย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นการหยุดงานประท้วงของนักบิน
ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะนกแอร์จัดเครื่องบินมารับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางเร่งด่วนได้สามลำ
ลำแรกคือเส้นทางภูเก็ตหัดใหญ่
ลำที่สองคือเส้นทางสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและลำสุดท้ายเส้นทางขอนแก่นเชียงใหม่
ผู้โดยสารสามารถเลือกที่จะยกเลิกการเดินทาง หรือรับเงินคืน หรือพักค้างคืนได้
นกแอร์บอกว่าจะจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมด
มีการจัดห้องพักไว้ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตไว้รองรับ
จะดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
แต่ผู้โดยสารไม่ค่อยพอใจค่ะ
เพราะว่าบอกว่าการให้ที่พักฟรีเนี่ยแต่ไม่มีบริการรับส่งผู้โดยสารไปยังห้องพัก
ส่วนการขอเงินคืนเนี่ยต้องรอถึง สี่สิบห้า วัน ถึงจะได้เงินคืน อืม
ส่วนการให้นอนค้างคืนแล้วก็รอเดินทางในเที่ยวบินในวันต่อไป

ผู้โดยสารก็ไม่พอใจเพราะว่าเขาไม่มั่นใจ ว่านอน รอคืนนึง ว่า จะมี

คือเมื่อวานนี้เนี่ยมีการได้พูดคุยกับผู้โดยสารท่านหนึ่งนะคะ
ก็บอกตรงกับที่คุณเขมมาสอนรายงานนี่แหละว่า
มีโรงแรมให้นะจริงแต่ว่ารถเนี่ยเขาเช่าแล้วก็จ่ายเงินเหมากันไปเที่ยวโรงแรมกันเอง
รวมถึงบางคนบอกว่าก็มีการชดเชยออกมาว่ามีการจัดเตรียมรถทัวร์เอาไว้ให้
ก็ไปไม่ทันอีกเพราะว่าวันนี้วันจันทร์วันทำงาน

หลายคนบอกว่าถ้าเขาไม่ได้เดินทางตามเที่ยวบินที่เขาต้องเดินทางเมื่อวานนี้เนี่ย ค่ะ
เสียหายหกหลักเพราะเขาทำธุรกิจ
เขาต้องเดินทางไปทำธุรกิจบางคนบอกสามีรออยู่ภรรยารออยู่

ต้องการจะเดินทางให้ได้แต่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ผู้บริหารของสายการบินนกแอร์คุณพาธีสารสิน
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์บอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นสาเหตุก็คือนกแอร์เนี่ยอยู่ระหว่างการจัดทำมาตรฐานการบิน
ซึ่งก็มีนักบินประมาณ สิบ คน ที่มีหน้าที่ด้านการบริหารแต่ไม่ผ่านมาตรฐาน
ก็เลยระงับงานด้านบริหารซึ่งก็อาจจะสร้างความไม่พอใจ
ก็เลยหยุดการทำงาน
คุณพาธีตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่านักบินกลุ่มนี้ที่เลือกประท้วง
เลือกวันอาทิตย์ซะด้วยสิเป็นวันที่มีผู้โดยสารมากที่สุด
สายการบินอื่นก็ผู้โดยสารเต็มเช่นเดียวกัน
คือถ้านกแอร์มีปัญหาจะให้ไปโดยสารโดยสายการบินอื่นๆก็ไม่ได้อีก
เพราะสายการบินอื่นก็เต็ม ก็เลยไม่ส่งต่อไปไม่ได้นะคะ ใช่
ก็เลยจะมีการดำเนินการกับนักบินกลุ่มนี้แน่นอน

หารือกันเป็นการภายในก่อนว่าจะดำเนินการกับนักบินกลุ่มนี้อย่างไร

ไม่มี effect ก็คือจะคุยกับนักบิน

คุณพาธียืนยันนะคะว่าจะสามารถส่งผู้โดยสารได้ตามปกติ
แล้วก็ขอความร่วมมือกับสายการบินอื่นให้ความช่วยเหลือนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณออมสินชีวพฤกษ์ก็ได้ลงพื้นที่ไปดูแลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
รัฐมนตรีช่วยก็บอกว่าสายการบินต้องรับผิดชอบกับผู้โดยสารทั้งหมด
ส่วนมาตรการที่จะมีการดำเนินการกับสายการบินนกแอร์
ก็จะมีการนำเรื่องนี้ไปหารือในที่ประชุม
ก่อนที่จะออกเป็นมาตรการอย่างเข้มงวดต่อไป
ในส่วนของต่างจังหวัดก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันใช่ไหมคะ
คุณรัชพร ใช่ค่ะเมื่อวานนี้พาไปดูที่ดอนเมืองแล้ว
คราวนี้พาไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

เพราะว่านักบินมีการประท้วงหยุดงานโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
ประชาชนก็ตกค้างอยู่ที่สนามบินกันค่ะ
โดยบรรยากาศภายในสนามบินนานาชาติอุบลราชธานี
ก็ทำให้ประชาชนก็เรียกว่าทั้งงงด้วยไม่เข้าใจด้วย

เพราะว่าสายการบินนกแอร์เที่ยวบินดี
จากอุบลราชธานีที่จะบินไปยังสนามบินดอนเมืองเนี่ย
ผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ไม่มีใครเดินทางได้ตามกำหนดเลยแม้แต่คนเดียวค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นสายการบินก็แก้ปัญหาเหมือนที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
คือจัดโรงแรมเอาไว้ให้ผู้โดยสารที่ไม่สามารถเดินทางได้
แล้วก็จะมีรถรับส่งจากสนามบินไปยังโรงแรม
รวมถึงจะให้เดินทางกลับภายในวันนี้
ก็คือบอกว่าวันนี้นี่แหละน่าจะมีเที่ยวบินนะคะ
ส่วนเที่ยวบินดีดีเก้าสามสองหนึ่งค่ะก็สามารถออกจากอุบลราชธานีได้เวลาประมาณสามทุ่ม

แต่ว่าต้องรอดูเรื่องของผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าวันนี้จะมีเที่ยวบินครบแล้วก็เพียงพอหรือเปล่า